ที่จังหวัดพัทธลุงเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตคารถกระบะนะครับ
โดยมือยิงนั้นเป็นสามีเก่านะครับที่มาตามง้ออดีตภรรยาให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าภรรยานั้นไม่ยอมใจอ่อนครับแล้วก็เพิ่งแต่งงานใหม่ได้เพียงสิบเอ็ดวัน
สามีเก่าก็เลยยิงทั้งคู่นะครับจนสามีใหม่เนี่ยเสียชีวิต
ส่วนภรรยาบาดเจ็บติดตามจากรายงานครับ
เหตุสลดรักสามเศร้ากลายเป็นปมสังหารนายสารวุฒิศรีนุ่นอายุ สี่สิบ ปี
ถูกยิงเสียชีวิตค่ะรถกระบะส่วนนางรัตนาคงหนูอายุสามสิบสองปี
เหตุการณ์ยิงอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลชมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ตำรวจสพควนขนุนสืบสวนพบว่า
คนก่อเหตุคือนายเกรียงไกรคชพันธ์อายุ สามสิบสี่ ปี
อดีตสามีเก่าของนางรัตนา
หลังเขาตามง้อขอคืนดีอดีตภรรยาไม่สำเร็จ

ว่ามาจากการที่อดีตภรรยาเพิ่งแต่งงานกับสามีใหม่
ผู้เสียชีวิตไปเพียงสิบเอ็ดวัน
นายบุญลือศรีนุ่นพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ลูกชายเป็นพ่อม่ายเลิกรากับภรรยามานานกว่าสองปีแล้ว
และได้มาชอบพอกับนางรัตนาซึ่งเป็นม่ายเช่นเดียวกัน
ก่อนที่จะจัดงานแต่งงานให้กับลูกชาย
เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็ได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง

ซึ่งเป็นสามีเก่าว่าจะไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน
ทางผู้ใหญ่ทั้งสามฝ่ายจึงตกลงใจให้ทั้งคู่แต่งงานกัน
โดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดเหตุสลดขึ้น

ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุพ่อของผู้ตายให้ข้อมูลว่า
ผู้ก่อเหตุไปขโมยปืนมาจากน้าชาย

และมีบ้านอยู่หลังโรงพักในพื้นที่
ด้านนางรัตนาภรรยาของผู้เสียชีวิตขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังทำการผ่าตัดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยเธอยังอยู่ในอาการหวาดกลัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกสั้นเพียงว่าตอนเกิดเหตุเธอบอกสามีใหม่ไปแล้ว
ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดขวางคืออดีตสามี
และให้ขับรถหลบหนีไปแต่อีกฝ่ายเกิดอาการตกใจ
จากนั้นเธอและสามีก็พยายามหมอบก้มลง
แต่นายเกรียงไกรกลับรัวยิงอย่างอุกอาจ
ส่วนความคืบหน้าคดีพันธ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเปิดเผยว่า
ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ก่อเหตุแล้วแต่ไม่พบ
ขณะนี้ได้กระจายกำลังออกติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ในทุกจุดที่คาดว่าจะหลบหนีไปกบดาน
และได้รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคดีขโมยปืนนั้นยืนยันว่าอดีตนายตำรวจ
ซึ่งเป็นน้าชายของคนก่อเหตุได้แจ้งความไว้แล้ว
ซึ่งหากจับกลุ่มตัวมือยิงมาดำเนินคดีได้
ก็จะตรวจสอบอีกครั้งว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกันหรือไม่
เพื่อขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป